มาดูบรรยากาศการลอยกระทงกันหน่อยนะคะ
คืนนี้ลอยกระทงกันที่ไหนก็ส่งข้อความกันมาเยอะมาก
จะจบรายการแล้วว่ะเพิ่งจะได้เล่าบรรยากาศลอยกระทงนะคะ

เขาก็มีไอเดียการลอยกระทงที่ลดขยะเยอะมากนะ
กระทงน้ำแข็งเยอะเลยนะคะ

คือทำท่าจุดทำท่าลอยไม่ได้มีกระทงอะไรกับเขาเลย

ได้มีการลอยกระทงค่ะที่คลองพดุงกรุงเกษมนะคะ

พวงภริยานะคะนางนรพรจันโอชา

ก็ไปลอยกระทงกันที่ท่าน้ำ
ริมคลองพดุงกรุงเกษมข้างธรรมเนียบรัฐบาล
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยนะคะ

ใช่ฮะตั้งแต่เปิดโซเชียลเฟซบุ๊กมา

ยังยังกล้ายังกล้ากลัวเรื่องของการสดผ่านทางเฟซบุ๊กไง

ก็มีทีมงานของธรรมเนียบรัฐบาลเขาก็ถือกล้องคอยถ่ายตามมาให้เนี่ยเห็นไหม

ก็รณรงค์หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงลดขยะค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าวันนี้เป็นตัวแทนคนไทย
ในฐานะหัวหน้าครอบครัวขนาดใหญ่ของคนไทยหกสิบเจ็ดล้านคนมาลอยกระทง
ถือโอกาสลอยกระทงแทนคนที่ต้องปฏิบัติหน้าที่หรือว่าทำงานในวันนี้นะคะ
แล้วก็อธิษฐานขอให้ประชาชนคนไทยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
มีรายได้ที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
ขอให้การงานทุกอย่างสำเร็จไปด้วยดี
ถือโอกาสนี้ขอขมาพระแม่คงคาด้วย
ก็ตั้งแต่เดินลงมาเลยอะเนี่ยนะคะ
ก็มีทีมงานถ่ายให้แล้วก็เชิญชวนให้รักษาความปลอดภัย
คืนวันลอยกระทงซึ่งเป็นประเพณีลอยกระทงของไทย
อย่าให้มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัย
เราเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวประเทศไทย ขอให้ประเทศขอให้คนไทยทั้งประเทศด้วยและตัวเราครอบครัวเราดีไหม เอาเอาความเป็นกังวลของ อ่า ไม่ดีความ ไม่ลอย ไปออกข้างล่าง อะไรนะ
อ่า

เริ่มสดผ่านเฟซบุ๊กปุ๊บนะคนมาดูมาดูมาดูเป็นแสน
เห็นบอก ยี่สิบ นาทีเนี่ยสองแสนกว่านะ ผมเข้าไปดูผมต้องเอานิ้วปัดตรงพวกสถานะต่างๆออกจากหน้าจอ เนี่ยเป็นแสนเลยเนี่ย
ก็จะเป็นแบบสะอาดแล้วไม่มีภาพอะไรบังแบบที่ท่านเห็นตอนนี้
เพราะว่าโอ้โหทั้งรูปหัวใจกดไลค์กดชื่นชมคอมเมนต์เยอะมากอะจนคือจนบังไม่เห็นท่าน หน้าตาท่านชัดๆเลยอะ
ผมอยากเห็นภาพนั้นชัด
ส่วนทีนี้ไปดูอีกหนึ่งท่านค่ะนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ค่ะ
บรรยากาศนี่ใส่ชุดไทยนะคะแล้วก็ถือกระทงไม่ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กโพสต์ภาพปกติค่ะ
ก็บอกว่าคิดถึงวันเก่าอยากลอยกระทงกับพี่น้องคนไทยด้วยจังเลยแต่ขอส่งใจไปแทน
กระทงปีนี้ขอให้ทุกคนได้ลอยทุกข์ลอยโศกออกไปพร้อมกับกระทง
และขอให้พบเจอแต่สิ่งดีที่กำลังจะมาถึงในต้นปีหน้า
เราไปดูบรรยากาศของงานลอยกระทงในคืนนี้กันดีกว่านะฮะว่าที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
เรารวบรวมมาหลายพื้นที่เลยนะครับไปที่อ่างทองก่อนนะครับโรงเรียนสตรีอ่างทอง
อยู่ที่ตำบลสาราแดงอำเภอเมืองนี่ฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรมสืบสารประเพณีเทศกาลลอยกระทง
มีครูอาจารย์นะฮะนักเรียนสวมชุดไทยย้อนยุคเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คน
ปีนี้มีการประกวดกระทงประกวดนางนพมาศประกวดร้องเพลง
รวมถึงให้เด็กนักเรียนได้ออกร้านขายของในรูปแบบงานวัด
ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นการสืบสารประเพณีของไทย
แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียนเป็นอย่างมาก
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบ

ขบวนกลองยาวฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานมากนะคะ
นำกระทงไปลอยที่ท่าน้ำริมแม่น้ำปัตตานีอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ส่วนช่วงกลางคืนก็ต้องมีการปฏิบัติภารกิจดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
ที่จะมาร่วมกิจกรรมลอยกระทงตามสถานที่ต่างในอำเภอหนองจิกนะคะ
ขณะที่กำลังพลลงไปยืนอยู่ที่ท่าน้ำเนี่ย
คุณผู้ชมมันมีจังหวะที่เสาไม้รับน้ำหนักไม่ไหว

ซุดแล้วก็หักเลยอะ
ทหารที่กำลังลอยกระทงตกน้ำไปหกนาย

เพราะว่ามันไม่เคยรับน้ำหนักคนเยอะขนาดนี้ไงใช่ไหม
ปกติเขาใช้งานกันคนจะไม่เยอะแบบนี้

นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
วันนี้นำข้าราชการนักเรียนนักศึกษาประชาชน
สุโขทัยกว่า สองพัน คน
อันเชิญไฟพระเริกและพระประทีพระชธาน

สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิจพระบรมราชินีนาฏ

และพระบรมสานุวงศ์รวมสิบเอ็ดพระองค์นะครับ
ประดิษฐานที่ตระพังตาน
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
เพื่อที่จะลอยภายในงานประเพณีลอยกระทง
เผาเทียนเล่นไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

ช่วงค่ำที่ผ่านมาครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
หลั่งไหลไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ในงานมีการจัดแสดงหมู่บ้านวิถีไทย
การแสดงดนตรีไทยการแสดงโขน
การแสดงตำนานเท้าศรีจุลาลักษณ์
การประกวดนางนพมาศการแสดงแสงสีเสียง
มีพิธีเผาเทียนบริเวณพระบรมราชานุสาวรี

และการแสดงพลุตลัยไฟพะเนียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา
เรียกว่าใครไปวันนี้นี่ประทับใจมากนะฮะ

ส่วนบรรยากาศงานประเพณียี่เป็งที่ท่าน้ำปิงก็ยิ่งใหญ่นะคะ
ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยคึกคักทุกปี
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
นำกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
มาลอยขอขมาพระแม่คงคา
รวมถึงมาดูการประกวดเทพีเทพบุตรและหนูน้อยยี่เป่ง
การประกวดกระทงฝีมือใบตองดอกไม้สด
และกิจกรรมอื่นที่จัดขึ้นบริเวณขวงประตูท่าแพร
เพื่ออนุรักษ์ประเพณีดีงามของชาวล้านนา
เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้จะมีการประกวด

เพื่อชิงถ้วยพระราชทานด้วยค่ะ

ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้คึกคักไม่แพ้กันนะครับ
เฉพาะโดยเฉพาะงานลอยกระทงที่ท่าน้ำบางหัก
มีการจัดงานวันลอยกระทงตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ในงานก็มีการแสดงบนเวทีการออกร้านจำหน่ายสินค้า
สีสันของงานลอยกระทงที่นี่นะครับก็คือการลอยกระทงสไลเดอร์นะฮะ
ก็จะอยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอหัดใหญ่ มีการทำรางน้ำยื่นลงไปในคลองอุตภัว
เพื่อให้ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวปล่อยกระทงให้ไหลตามรางลงไปในคลองนะครับ
ก็ได้รับความสะดวกนะฮะไม่ต้องลงไปถึงคลองนะครับ
แล้วก็ป้องกันนักท่องเที่ยวพลัดตกน้ำด้วย
นี่ฮะก็ไปลอยกระทงกันนะครับในปีนี้